ลงไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีนะคะ เรือสปีดโบ๊ทนักท่องเที่ยวนั้นประสบเหตุล่ม
ซึ่งทางด้านของรองแม่ทัพภาคที่สี่ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
หลังจากที่ช่วงเช้าก็พบศพของหญิงชาวฮ่องกงนะคะ
ขณะที่เจ้าของเรือก็เสียใจแล้วก็ขอโทษญาติผู้สูญเสีย
และพร้อมเยียวยาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตค่ะ
พลตรีเกื้อกูลอินนาจากรองแม่ทัพภาคที่สี่
ลงพื้นที่ที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ติดตามความคืบหน้าในการค้นหานักท่องเที่ยวคนสุดท้าย
พร้อมทั้งประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรับทราบสาเหตุที่เกิดขึ้น
หาแนวทางในการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย
รองแม่ทัพภาคที่สี่คาดว่าสาเหตุนั้นน่าจะเกิดจากผู้ประกอบการ
นำเรือนำเที่ยวบรรทุกผู้โดยสารออกให้บริการในช่วงคลื่นลมในทะเลกำลังแรง
จึงทำให้ถูกคลื่นซัดจนเรือล่มค่ะ
ส่วนสาเหตุที่มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตสามคนและยังสูญหายอีกหนึ่งคน
คาดว่าเกิดจากผู้ควบคุมเรือไม่ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
เพราะว่าพบว่ามีผู้เสียชีวิตบางคนไม่ได้สวมเสื้อชูชีพ

ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังค้นหาผู้สูญหายรายสุดท้าย
และเดินหน้าค้นหาจนกว่าจะพบตัว
นายเอกชัยสารขวัญเจ้าของเรือยอมรับว่ารู้สึกเสียใจ
แล้วก็ขอโทษครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตกับเหตุการณ์ครั้งนี้
และพร้อมจะรับผิดชอบค่าเสียหายอย่างเต็มที่ค่ะ
โดยทางบริษัทได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้
วงเงินประกันผู้เสียชีวิตคนละหนึ่งล้านบาท
ส่วนค่ารักษาพยาบาลคนละ ห้าแสนบาท